ตามหาตัวเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมจำเหตุการณ์นี้ได้ไหมคะ
เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ต้นปีนี้แหละ
คดีที่พ่อตาจะทวงปืนคืนจากลูกเขยแต่ลูกเขยไม่ให้
สุดท้ายพ่อตารัวยิงใส่ลูกเขยสิบสองนัดตายค่ะที่
จากวันนั้น สิบเอ็ด กุมภาพันธ์จนถึงวันนี้ เก้า กรกฎาคมยังหนีอยู่เลยนะคะ
เอาย้อนกลับไปดูเรื่องนั้นกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
จะบอกว่าหมดแม็กซ์ซะทีเดียวก็ไม่ถูกเพราะว่าเสียงที่ดังขึ้นเนี่ยเสียงปืนเนี่ยรวมแล้วสิบสองนัด

กระบอกนะคะ จุดสามห้าเจ็ดกับจุดสามแปดค่ะ สองกระบอกเลย
รัวยิงลูกเขยแปดโมงเช้าสิบเอ็ดกุมภาพันธ์
แต่วันนี้มันเป็นข่าวอีกครั้งเพราะว่าคนที่ก่อเหตุเขาย้อนกลับมาที่บ้านใช่ไหม
ย้อนกลับมาที่บ้านแล้วตำรวจอะอุตส่าห์ตามมาแล้วด้วยนะ
ยังหนีรอดออกไปได้อะค่ะ หนีอีกรอบนึง หนีอีกรอบนึงเหรอ
เล่าเหตุการณ์วันนี้ก่อนนะคะนี่ค่ะคนร้ายคือนายบรรจุหันกล้าหรือในไก่
อายุสี่สิบแปดปีนะคะครับใช้ปืนลูกโม่จุดสามห้าเจ็ดกับจุดสามแปด
ยิงลูกเขยดับจริงเรื่องของเรื่องเนี่ย
มันมาจากเรื่องของปืนอืมคือปืนกระบอกหนึ่งของภรรยาในไก่เนี่ย
ฝากไว้ที่ลูกสาว และทีนี้ ในไก่ก็เลยจะไปขอทวงปืนอันนี้คืน อืม
ครับแต่ปรากฏว่าลูกเขยไม่ยอมคืนให้เพราะบอกว่าเป็นของลูกสาว
อืมทะเลาะกันเรื่องจะเอาคืนปืนนะคะ สุดท้ายวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
โทรเรียกให้ลูกเขยมาหาที่บ้าน เสร็จปุ๊บเข้าไปแย่งปืน ครับ
คือลูกเขยเนี่ยพกจุดสามแปดมาส่วนในไก่พกจุดสามห้าเจ็ดเอาไว้อยู่แล้ว
เข้าไปแย่งปืนจากเอวจุดสามแปดของลูกเขยมาเสร็จปุ๊บสั่งให้ลูกเขยนอนหมอบกับพื้น
ครับเอาไม้กระบองตีหัวตีลำตัวตีลูกเขยตีตีตีตีตี หลังจากนั้นก็ทะเลาะกันอีก
แล้วก็เอาปืนยิงเขาสิบสองนัดจนเขาตาย แล้วก็หลบหนีไปเห็นบอกว่าในไก่เนี่ย
วิ่งหนีออกไปทางหลังบ้านนะคะครับซึ่งมันสามารถลัดล้อขึ้นไปบนเขาท้ายควายได้
แล้วก็ลงจากเขาไปจุดขึ้นเรือหลบหนีออกจากเกาะนี่คือที่เกาะสมุยสุราษฎร์ธานี
ในไก่เนี่ยนะคะเขาบอกว่าตัวลูกสาวในไก่อะ
ก็คือเป็นทั้งลูกสาวคนก่อเหตุและเป็นภรรยาคนตาย ลูกสาวบอกไม่รู้จะทำยังไง
ร้องไห้แทบขาดใจคนนึงก็พ่อคนนึงก็สามีนะคะ
ทำใจไม่ได้เลยแต่บอกเถอะว่าพ่อกลับมารับโทษเถอะ
พ่ออย่าหนีเลยไปตรวจสอบประวัติในไก่โอ้โหคดีโชคโชนมากค่ะ
มีประวัติต้องโทษจำคุกยี่สิบสองคดีมีคดีฆ่าคนตายคือคดีล่าสุด
เพิ่งออกจากคุกมาธันวาคมปีหกสี่เคยลั่นวาจาว่าออกมาครั้งนี้

ตำรวจก็พยายามไล่ล่าตัวมาโดยตลอด

รู้มาว่าในไก่หนีไปซ่อนตัวอยู่สามจังหวัด
คือที่ระนองพังงานแล้วก็ภูเก็ต

แต่ในไก่ก็หนีรอดมาได้ทุกครั้ง
ล่าสุดที่กลับมาเป็นข่าว
เพราะว่าเจ็ดกรกฎาคมช่วงกลางดึก
มีภาพวงจรปิดค่ะ

ใส่ชุดนะเป็นเสื้อยีนแขนยาวกับกางเกงยีนสี่ส่วนขาสั้น
ขี่มอเตอร์ไซค์วิบากสีฟ้าทะเบียนหนึ่ง
กไก่ชชิงหนึ่งสองหนึ่งหกระนองแหกด่านหนีมาเนี่ยค่ะ

แหกด่านหนีการจับกลุ่มตำรวจสพบผุดมา
ซิ่งมอเตอร์ไซค์หนีขึ้นไปทางภูเขาสวัสดีที่อำเภอกเกาะสมุย
จะบอกว่ามอเตอร์ไซค์นี่คันนี้นะครับ

จังหวะซิ่งหนีพุ่งชนเสาไฟค่ะ

กระเสือกกระสนทิ้งรถแล้วหนีเข้าป่าละม้อไปค่ะ
จากกลางดึกเจ็ดกรกฎาคมจนวันนี้เก้ากรกฎาคมแล้ว
ตำรวจทั้งภาคแปดทั้งภูทรจังหวัดสุราธานี
ตำรวจสพเกาะสมุยตำรวจสพบผุด

สกัดจับแล้วก็ไล่ล่าตัวอย่างต่อเนื่อง

วางกำลังตามจุดต่างก็แล้วนะคะ
ยังจับตัวในไก่ไม่ได้เลยนะ

ตำรวจบอกแบบนี้เลยนะคะว่า
ขอตั้งรางวัลนำจับสองหมื่นบาท
ใครพบเห็นหรือแจ้งเบาะแสให้ตำรวจได้

หรือง่ายกว่านั้นโทรหนึ่งเก้าหนึ่งเลย
และขอบอกผ่านไทยรัฐนิวโชว์เลยว่า
ใครที่เจอในไก่รู้จักหรือไม่รู้จัก

เพราะจะถือว่าคุณมีความผิดด้วยนะคะ
อื้อหือ